มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาถูกยิงแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ในรถเก๋งซึ่งจอดอยู่ข้างทางสุดท้ายก็มีการไปมอบตัวแล้วก็เป็นแฟนหนุ่มของเขาเอง
ค่ะ นะเนื่องจากว่าฝ่ายหญิงจับได้ว่าฝ่ายชายโกหกด้วยการสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาเป็นคนรวยฐานะดี ไปหลอกให้เขารัก อืม
แล้วก็หลอกคบกันเกือบจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายโอชาสวนจันทร์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นชาวอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครจังหวัดสุราชธานีครับ
เขาไปยิงนางสาวทิติรัฐศรีมราชอายุสามสิบห้าปี
เป็นแฟนสาวเขาอาชีพเป็นเจ้าพนักงานธุรการชำนาญการสำ
ประหลัดกรุงเทพมหานครจนเสียชีวิต

ซึ่งเอารถไปจอดทิ้งไว้ริมถนนบริเวณสะพาน
ห้วยรัฐนะฮะตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพินจังหวัดสุมราชธานี
เหตุการณ์ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
สุดท้ายไปไม่รอดนะฮะถูกกดดันแล้วก็ไปมอบตัวกับตำรวจภูธรภาคแปด
ตำรวจก็รับตัวส่งต่อนะจากอำเภอหัวไซนครศรี
ไปที่กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดสุมราชธานี
ในช่วงค่ำของเมื่อวานนะตอนไปนี่โอ้เอาเสื้อคุมเลยไม่
ไม่ตอบนักข่าวเลยไม่อยากจะพูดอะไร
เอาไปสอบปากคำนะฮะเขาก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุยิงแฟนสาวจริง
จริงเพิ่งจะคบหากับแฟนสาวมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะฮะ
แล้วช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งจะไปบ้านของแฟนสาวที่ชายภูมินะฮะ
ไปคุยกันกับพ่อแม่ของแฟนสาวเรื่องของการจะแต่งงานกัน
ตกลงกันจะแต่งงานกันอะไรแบบนี้
หลังจากนั้นกลับมาในกรุงเทพ
ระหว่างขับรถพาแฟนจะไปบ้านตัวเองครับที่นครศรีธรรมราช
นะแต่ขับไปได้แค่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายหญิงพูดขึ้นมาว่าฉันรู้ความจริงว่าเธอโกหกฉัน
โปรไฟล์ขึ้นมาหลอกว่าเป็นคนรวยฐานะดีมีสวนอยู่มากมายหลายแห่ง
แต่จริงแล้วเธอไม่ใช่อย่างนั้นเธอเป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างนะ
ปรากฏว่าโกหกกันก็เลยมีการทะเลาะกัน
สุดท้ายมีปากเสียงกันรุนแรงฝ่ายชายเอาปืนจุดสามแปดขึ้นมาแล้วยิงใส่ฝ่ายผู้หญิง
หลายนัดจนเสียชีวิต แล้วก็เอาเสื้อแจ็คเก็ตกับหน้ากากอนามัยไปใส่ไปสวมให้ ค่ะ
ทำเหมือนคนนอนหลับนะฮะแล้วก็เอาปืนเนี่ยไปทิ้งไว้แถวแถววังมะนาว
เขาขับรถอยู่กับศพอย่างนั้นหกชั่วโมงคุณผู้ชมนะจากสมุทรสงครามที่ยิงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปถึงที่สุราชธานีพอถึงที่สุราชโทรบอกน้องชายว่า
ที่ทำปืนลั่นใส่แฟนจนตายให้น้องขับรถมาแล้วก็เอาพี่ชายหลบหนีไป
นะแล้วทิ้งศพไว้แบบนั้นในรถที่จอดอยู่ข้างทาง
ตอนนี้เนี่ยโดนแจ้งข้อหาไปแล้วข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับ
แล้วก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เมื่อช่วงเช้าก็มีการนำตัวไปค้นปืนที่เขาเอาไปทิ้งเอาไว้ที่วังมะนาว
แล้วก็จะรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
นะครับ นี่ไปอ้างว่าปืนลั่นแต่ปืนลั่นอะไรตั้งหลายนัดนะคะ